ส่วนอาการของนายโชคชัยทองเนื้อขาวหรือว่าน้องบอสนะครับ
นักศึกษามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตศรีราชาที่จมน้ำ
จากการเข้าร่วมกิจกรรมกับรุ่นพี่ในมหาวิทยาลัย ล่าสุดพ้นขีดอันตรายแล้วนะครับ
ขณะที่ผู้เป็นพ่อก็บอกว่ายังรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และก็ย้ำว่าให้รัฐบาลออกมาตรการดูแลการรับน้องอย่างเคร่งครัด
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในแบบนี้ขึ้นมาอีกนะครับ
โดยพ่อของน้องบอสบอกว่าหลังเกิดเหตุก็ยังไม่มีรุ่นพี่คนใดเข้ามาชี้แจง
หรือเข้ามาเยี่ยมน้องบอสมีเพียงแต่คณะผู้บริหารเข้ามารับผิดชอบค่าใช้จ่ายรักษาพยาบาลเท่านั้น
เขาอยู่โรงเรียนอนุบาลก็ดีโรงเรียนประถมก็ดีโรงเรียนมัธยมก็ดีเขาเป็นประธานนักเรียนมาตลอดคือนิสัยเขาชอบดูแลคนอื่น นะครับ แล้วก็งานสังคมงานอะไรนี้ ช่วยเหลือทุกเรื่องที่ว่าช่วย ดูแลเรื่องการรับน้องใหม่ในสถาบันการศึกษา ให้เข้มงวดกว่านี้หน่อยนะครับ ให้เป็นมาตรการเลยไหม ให้เป็นมาตรการเลยนะครับ จะได้ถือปฏิบัติไป พร้อมกันในลักษณะเดียวกัน
ขณะที่นายแพทย์ชุติเดชตาบองครักษ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลชลบุรีเปิดเผยว่าอาการล่าสุดของน้องบอสหลังเข้ารับการรักษาเป็นวันที่ สี่ ขณะนี้
พ้นภาวะวิกฤตแล้วนะครับ แต่ว่ายังต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ และติดตามอาการอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะเรื่องทางเดินหายใจ
ที่เราเฝ้าระวังแล้วก็ยังไม่ยังไม่ยังไม่ไว้ใจนะครับก็คือในเรื่องของทางเดินหายใจครับภาวะออกซิเจนในเลือด
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยคุณหมอเราเองก็ก็พยายามเฝ้าระวังเรื่องทางเดินหายใจ ภาวะออกซิเจนในเลือดที่ที่ยังยังยังแกว่งขึ้นแกว่งลงอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นี่เป็นเรื่องที่เป็นจุดที่เรายังต้องเฝ้าระวัง และคิดว่าตรงนี้เราจะต้องค่อยๆค่อยๆลดการใช้เครื่องช่วยหายใจ จะไม่ลดผีผามฮะเราจะไม่ลดผีผามไม่งั้นเดี๋ยวน้องจะมีอาการกลับมาใหม่ได้ครับ ขณะที่บรรยากาศบริเวณหน้าห้อง ไอ ซี ยู โรงพยาบาลชลบุรี
อาจารย์และเพื่อนจากโรงเรียนเก่าของน้องบอสเดินทางเข้าเยี่ยมอย่างต่อเนื่องพร้อมนำป้ายบอร์ดที่มีกระดาษเขียนข้อความห่วงใยและเป็นกำลังใจมอบให้กับคุณพ่อและคุณแม่ของน้องบอสด้วยครับ